โครงการพาคนกลับบ้านก็ได้ถูกนำกลับมาทบทวนอีกครั้ง
หลังจากที่มีหนึ่งในผู้ร่วมโครงการ
ก่อเหตุคาร์บอมห้างบิ๊กซีที่ปัตตานี
วันนี้นะครับจะพาไปดูว่าโครงการนี้
เคยทำให้มีกลุ่มแนวร่วมหันหลังให้กับความรุนแรง

ทำให้หนึ่งในแนวร่วมกลุ่มขบวนการรายนี้

ดาภายใต้โครงการพาคนกลับบ้านในระยะเริ่มแรก
ทั้งหมดก็คือความลำบาก
ผมยอมรับว่าผมทนความลำบากนี้ไม่ไหว
มีพี่สาวคนหนึ่งพี่สาวผมก็มาคุย
มาบอกว่า ลูกลูกลูกผมเนี่ย
ลูกผมแกพาไปได้จะไปทะเลไปได้
แต่ลูกลูกเขาอะลูกพี่สาวผม
ลูกผมความรู้สึกมันต่างกัน
เพราะ หลานผมได้ไปไปกับแม่แต่

ไปกับคนอื่นเอาง่ายๆ
แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่แนวร่วมกลุ่มขบวนการรายนี้คิดและวางแผนเอาไว้
เพราะต้องหลบหนีออกจากพื้นที่เดิม
และอบพยพครอบครัวไปอยู่อีกที่หนึ่ง
ขณะเดียวกันก็ยังคงมีความหวาดระแวงต่อรัฐ
ว่าจะสามารถไว้วางใจได้หรือไม่

และเข้าสู่ขบวนการพาคนกลับบ้านโดยอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวบุคคล
และแรงผลักดันของครอบครัวก็ทำให้ผ่านบททดสอบอย่างตั้งใจจริง
ยุติการต่อสู้กับรัฐด้วยอาวุธ
และต้องการใช้ชีวิตตามปกติในภูมิลำเนาอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีในชุมชน
จนทำให้ในปัจจุบันนี้กลายเป็นเกษตรกรรายย่อย ส่งออกนกหงส์หยก รายเดียวในจังหวัดนราธิวาส ก็ได้ อยู่ได้อยู่กับบ้านด้วยไม่ต้องเพราะ
และนี่เป็นหนึ่งในความสำเร็จนะคะของโครงการพาคนกลับบ้านค่ะ
ที่สามารถนำพวกเขานั้นคืนสู่โลกภายนอกนะคะและกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขค่ะ
แต่ในมุมกลับกันแนวร่วมรายนี้มองว่าโครงการพาคนกลับบ้านในปัจจุบันมีจำนวนตัวเลขของผู้เข้าร่วมโครงการนั้นเป็นจำนวนมาก
และทำให้ดูเหมือนว่ามีการเร่งปริมาณมากเกินไปทำให้การตรวจสอบและการประเมินติดตามผลทำได้น้อยและอาจทำให้เกิดข้อผิดพลาด

สองสามคน ต้องทำให้ได้สองสามคนในระยะเนี้ยตั้งเวลาตั้งอะไรไว้
เพราะการทำงานแบบนั้นผมเชื่อว่าความแตกแยกของสามจังหวัดเนี่ย
มันเกิดด้วยความคิด เพราะความคิดเนี่ยมันจะล้างด้วยเวลามัน
มันล้างไม่ได้โดยเวลาสั้นๆมันล้างไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอดทน ให้ เวลาเขา ให้เวลา เขา
โครงการพาคนกลับบ้านคือโครงการที่ต้องการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่รัฐมองว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด และต้องการให้ผู้ที่เห็นต่างจากรัฐ
และผู้ที่ก่อเหตุรุนแรงยุติบทบาทหันกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
โครงการนี้ถูกเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในสมัยของพลเอกอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์
นั่งตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ สี่ จนกระทั่งปัจจุบันมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สี่พันสี่ร้อยสี่สิบแปด ราย
อริยาโภจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน